ที่จังหวัดนครปฐมครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ไม่เก็บเหล้าไว้กินเอง
ไปบังคับให้เด็กผู้ชายสิบสามนะครับอายุสิบสามปี

คุณผู้ชมครับนี่ฮะน้องปางตายเลยนะ

พ่อของเด็กชายคนนี้ครับผู้ได้รับบาดเจ็บมาเล่าบอกว่า
เหตุเกิดนะครับประมาณเที่ยงคืนนะครับ
ลูกชายของเขาอายุสิบสามออกมาตกปลากับเพื่อนนะครับ
ที่ตรงท่าน้ำวัดประชานาศอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
จากนั้นก็มีนายธีรศักดิ์จ้อยสองศรีอายุยี่สิบเจ็ดปี
เมามาขี่มอเตอร์ไซค์มาชวนเด็กคุย
แล้วก็บังคับให้ลูกเนี่ยดื่มเหล้าขาวแต่ลูกกับเพื่อนปฏิเสธ
ธีรศักดิ์ไม่พอใจยื้อยุดฉุดกระชากลูกชาย
จากนั้นเพื่อนของลูกชายก็วิ่งมาตามเขาให้มาช่วย
พอมาถึงเห็นลูกชายนิ่งไปแล้วอะนะครับนิ่งไปแล้วอะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่านะครับผู้ก่อเหตุทั้งตีทั้งกระทืบ
ที่ใบหน้าเตะที่หัวของลูกคุณนะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือพอเข้าไปช่วยก็เกิดการชุลมุนดีที่ชาวบ้านอยู่กันหลายคนนะครับ
ก็เลยจับเอาไว้ได้ตอนแรกก็กลัวเพราะธีรศักดิ์เขามีมีด
จับเอาไว้ได้ก็ลุมประชาธรรมซะ
พอผมมาพอผมมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเตะลูกชายผมจนหมดสติไปเลย
แล้วผมมาห้ามพอผมมาห้ามเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าหาว่าลูกชายผม
เอาชื่อเขาไปอ้างแล้วก็หาว่าเขาช่วยลูกชายผมมาหลายครั้งแล้ว
ผมก็เลยบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงครับพี่ลูกชายผมแค่อายุแค่
สิบสามปีแล้วบ้านพี่กับบ้านผมอะมันอยู่คนละทางกันเลยนะ
เออแล้วพี่ต้องอายุยี่สิบเจ็ดแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วเขาไม่หยุด
เขาจะพยายามไปทำร้ายลูกชายผมอีกแล้วแม่ผมเป็นคนมาผลักหน้าอกเขา
ให้เขาหยุดเขาต่อยแม่ผมช่วยกันจับครับแล้วก็มีพี่คนที่ว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์อะ
เขามาช่วยด้วยทีแรกที่เขาไม่กล้าช่วยเพราะว่าผู้ร้ายมีมีดอ่าครับ
มีมีดประมาณยาวประมาณศอกนึงเนี่ยครับอ่าแล้วผมก็ไม่เห็นทีหลังว่ามีดอะ
งอเลยเขาอาจจะเบอร์ยาหรือเปล่า เบอร์ยาหรือว่า กินเหล้าเมาเยอะหรือเปล่า
เพราะว่ามีเหล้าขาวขวดเหล้าขาวที่ว่าจะเอาบังคับลูกชายผมกิน
คุณผู้ชมลูกพี่เขาอาการน่าเป็นห่วงมากครับ
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนครปฐมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
อาการสาหัสมากข้างในบอบช้ำไปหมดยังไม่ได้สติ
และล่าสุดนะครับแพทย์ลงความเห็นว่า
สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจนหายใจเองไม่ได้

ต้องเอ็กซาเรย์อีกหากเพราะว่ามีเลือดข้างในสมองก็จำเป็นต้องผ่าตัด
ตอนนี้ครอบครัวนะครับเรียกร้องให้ตำรวจนะครับติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เด็ดขาดครับ
นี่ฮะอันนี้คือผู้ก่อเหตุนะครับ
ยังหลบหนีอยู่นะคะ ครับ